คุณผู้ชมฮะเอามาต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยนะครับครับ
เรื่องของอะไรล่ะอย่างที่บอกก็ว่าจบไปที่เรื่องอันนี้แล้วนะ
ไอ้ทุ่นลานกีฬาลอยน้ำแล้วแอร์สัมภากรสองร้อยล้าน
ยังไงยังไงมาดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเนี่ยเปลี่ยนแอร์สองร้อยล้านแล้วเปิดพัดลม

เอาแล้วไอ้สองร้อยล้านที่เปลี่ยนแอร์ไปน้ำเพื่อ
มันใช้ไม่ได้เหรอฮะต้องตรวจสอบกันต่อฮะ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนะทางแฟนเพจเนี่ยเขาบอกว่า
กรมสรรพากรจ้างปรับปรุงเปลี่ยนระบบเครื่องปรับอากาศใหม่
อาคารสำนักงานใหญ่นะวงเงินเนี่ยคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาท
แหมตัวเลขมันเยอะเหลือเกินบางทีดิฉันอ่านตัวเลขเยอะๆ
กลัวจะตาลายเหมือนกันค่ะซึ่งคนที่ได้งานเนี่ย
เป็นบริษัทผลิตแอร์เบอร์ใหญ่ยี่ห้อหนึ่งนะ
แข่งกันกับบริษัทขายแอร์เล็ก
แล้วก็มีเครื่องระบายความร้อนความเย็นเครื่องเติมอากาศ
แล้วก็ปรับทิศทางลมอีก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ตัว
อันนี้เขาตรวจรับแล้วเสร็จตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะ
ทีนี้บอกด้วยนะบอกว่า แอร์เนี่ยติดตั้งแรกมันก็เย็นดีหรอก
พอตรวจรับไปสองอาทิตย์ติดติดดับดับ
แจ้งแก้ไขมาตลอดสองปีก็ได้คำตอบว่าไม่สามารถแก้ไขอะไรได้
ปัจจุบันนะทั้งตึก ยี่สิบเจ็ด ชั้นเนี่ย
มีแอร์ชั้นผู้บริหารกับกองบริหารการคลังและรายได้ที่เย็นบางจุด
โอ้ยภาพเนี่ยคุณผู้ชมที่เห็นนั่นน่ะเห็นพัดลมไหมคะ
นั่นแหละค่ะคือถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่เนี่ย
แบกพัดลมตั้งโต๊ะพัดลมไอน้ำหรือว่าเอาแอร์เคลื่อนที่มาเอง
บางชั้นนะเฮ้ยต้องควักตังค์ซื้อแอร์มาติดเองเลยเหรอ
เนี่ยไทยรัฐทีวีนะคะก็กำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้
แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าเราจะต้องรอทางฝั่งสรรพากรออกมาชี้แจง
ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันยังไงกันแน่นะคะ
ร้อนจริง ๆ ค่ะ แต่เจอเรื่องแอร์ไปนี่คือร้อนหนักกว่าเดิมอีกนะเนี่ย ครับ อ่าอันนี้